จะเดินทางไปมาเข้าออกเมืองกับนนทบุรี
ตอนนี้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ

ทดสอบการเดินรถอย่างเป็นทางการแล้ว
ในวันนี้ส่วนจะเปิดให้บริการฟรี

เป็นการทดสอบการให้บริการต่างนั้น

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณขวัญโมชาครับ

เริ่มวิ่งบนรางอย่างเป็นทางการ

เข้าสู่การเปิดให้บริการจริง
โดยในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ออกจากศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่
ไปยังสถานีตลาดบางใหญ่
ระยะทางไปกลับประมาณห้ากิโลเมตร
ถือเป็นการเริ่มทดสอบการวิ่งบนเส้นทาง
ที่จะให้บริการอย่างเป็นทางการ

และมีความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล

วิ่งภายในศูนย์ซ่อมบำรุงแล้วก่อนหน้านี้
ความคืบหน้าโครงการการก่อสร้างสัญญา
หรืองานโยธาแล้วเสร็จทั้งหมดแล้ว
เหลือเพียงสัญญาสองการส่งมอบขบวนรถ
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน
ขณะนี้รับมอบขบวนรถไฟฟ้าได้แล้ว หก ขบวน
รถไฟฟ้าสายสีม่วงจะเป็นรถไฟฟ้าสายแรก
สร้างเสร็จและเปิดให้บริการในชานเมือง

ที่มีการนำเข้าเทคโนโลยีรถไฟฟ้าจากประเทศญี่ปุ่น
ภายในถูกออกแบบมาอย่างทันสมัย
สิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
รถไฟฟ้าสายนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนบริเวณโดยรอบ
และหากเร่งรัดได้ก็จะเร่งรัดให้สามารถเปิดบริการก่อนกำหนด
และในอนาคตจะต้องมีการผลักดันให้เกิดอุตสาหกรรมต้นน้ำ
ในการผลิตและประกอบรถไฟฟ้า
เพื่อสนับสนุนการใช้วัสดุภายในประเทศ

เพราะมองว่าการนำเข้าอย่างเดียวไม่สามารถสร้างความยั่งยืนได้
ท่านผลิตรถไฟฟ้าเลย ผมว่าผมตายแล้วยังผลิตได้เปล่ายังไม่รู้ เพราะมันยังไม่เริ่มเลยไงทำไมไม่เริ่มอะไปถามใครก็เอาถามเขามา ถ้าคิดแบบนี้มาเมื่อสิบปีที่แล้วมันป่านนี้มันผลิตได้แล้วมั้ง
อย่างน้อยก็เอาซื้อทั้งหมดมาประกอบบ้านเมืองเรา

เพราะว่าทำแบบนี้เหมาจ่ายทั้งหมด
แล้วจบไปไม่ได้หรอกไม่ใช่

ผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง
อยู่ระหว่างทดสอบระบบควบคุมการขับเคลื่อนรถไฟฟ้าและระบบเบรก

สำหรับอัตราค่าโดยสารจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
หรือรถไฟฟ้าใต้ดินในปัจจุบัน
คิดอัตราเริ่มต้นในราคา สิบหก บาท
และในสถานีถัดไปเพิ่มอีกไม่เกินสถานีละสองบาท
และรวมตลอดสายไม่เกิน สี่สิบ บาท
รถไฟฟ้าสายสีม่วงจะมีระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร
มีสถานียกระดับ สิบหก สถานี

และศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าหนึ่งแห่ง
และเมื่อโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อเสร็จสมบูรณ์
จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า ห้าหมื่น คนต่อชั่วโมง
โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อจะเริ่มวิ่งทดสอบตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับ
จากนั้นจะเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้บริการฟรีในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนปีหน้านะครับ
แล้วก็จะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ขวัญโมชาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่จังหวัดนนทบุรีครับ